คุณผู้ชมพูดคุยกันเข้ามาค่ะส่วนข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะ
ไปเริ่มดูเรื่องใหญ่ก่อนนะคะเรื่องระดับประเทศ
ประเทศเราเนี่ยปีนี้เป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนนะคะ
จัดกันตั้งแต่วันที่ สอง สาม และ สี่ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องหลักใหญ่ใจความเลยเราโฟกัสไปที่การเจรจาระหว่างชาติมหาอำนาจ
กับประเทศในอาเซียนจีนสหรัฐกับกลุ่มอาเซียนนะคะ
วันนี้มีความคืบหน้าด้วยติดตามเพิ่มเติมได้จากคุณจอมพลดาวสุโข
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจาก อิมแพค เมืองทองธานีค่ะ
การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบห้า ในวันนี้ดูเหมือนจะมีความเข้มข้นนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับชาติมหาอำนาจ
เพราะในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีนดูกำลังจะไปได้สวยครับ
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับสหรัฐดูท่าจะมีความระหองระแหงไม่ลงรอยกันแล้ว
เห็นได้ชัดเจนจากการประชุมสุดยอดอาเซียนกับสหรัฐที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
โดยอาเซียนดูเหมือนจะแสดงออกถึงท่าทีไม่พอใจสหรัฐอย่างชัดเจนในการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐเมื่อช่วงเช้านะครับ
เพราะมีชาติสมาชิกอาเซียนเพียงสามชาติที่ส่งผู้นำนั่งโต๊ะประชุมร่วมกับผู้แทนสหรัฐ
ได้แก่ไทยในฐานะประธานอาเซียนปัจจุบัน ลาวในฐานะผู้ประสานงานอาเซียนสหรัฐ และเวียดนามซึ่งเป็นประธานอาเซียนในปีหน้า
นอกเหนือจากนั้นอีกเจ็ดชาติอาเซียนส่งรัฐมนตรีต่างประเทศมาทำหน้าที่แทน
หัวหน้าคณะผู้แทนสหรัฐในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบห้า ถึงกับต้องกล่าวในที่ประชุมนะครับว่า
แสดงความกังวลเป็นอย่างมากต่อท่าทีนี้ของอาเซียน
ขณะที่นางสาวบุษดีสันติพิทักษ์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
ระบุว่าการประชุมแบบนี้เรียกว่าอาเซียนทรอยกาซึ่งในประวัติศาสตร์ ห้าสิบสอง ปีของอาเซียน
มีสถานการณ์ต่างที่ทำให้ต้องปรับรูปแบบการประชุมให้เหมาะสม
ดังนั้นการใช้รูปแบบการประชุมในลักษณะนี้จึงถือว่าเป็นเรื่องปกติ
โดยแนวทางของอาเซียนทรอยก้าเป็นรูปแบบที่อาเซียนได้ใช้ในโอกาสต่างๆในอดีตมาแล้ว
เช่นกับสหภาพยุโรปและสิ่งสำคัญของการประชุมก็คือ
ผู้แทนอาเซียนทุกประเทศได้เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ครับ
ส่วนที่หลายฝ่ายจับตาถึงความตกลงหุ้นส่วนการค้าระดับภูมิภาคหรือ อาเซป
ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างเริ่มการประชุมนะครับ
มีความเป็นไปได้ว่าแม้จะไม่เป็นไปตามที่หลายฝ่ายคาดหวัง
คือไม่มีการลงนามความร่วมมือในวันนี้
แต่ชาติสมาชิกก็พร้อมจะยืนยันเจตนารมณ์เดินหน้าข้อตกลงนี้ต่อไป
โดยอาจจะลงนามในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
ความตกลงอาเซบนั้นมีอยู่ สิบหก ชาติสมาชิกด้วยกันนะครับ
แบ่งเป็นชาติอาเซียนสิบชาติ
มีจีนมีอินเดียมีญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไปจนถึงออสเตรเลียและนิวซีแลนด์
ถือได้ว่าเป็นความตกลงที่ค่อนข้างใหญ่ครับ
ครอบคลุมประชากรประมาณครึ่งหนึ่งของโลก
ถ้าพูดถึงขนาดเศรษฐกิจก็ถือได้ว่าใหญ่เป็นอันดับที่สามของโลก
นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญแหละครับว่า
ทำไมจีนถึงต้องผลักดันอาเซบให้ลุล่วงให้ได้ในการประชุมในปีนี้
และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้ครับ
ผมจอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจาก Impact เมืองทองธานีครับ
ขอบคุณคุณจอมพลแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
แน่นอนว่าการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
ครั้งนี้จับตาไปที่ความคืบหน้า
เรื่องของอาเซบหรือว่าการค้าเขตเสรี
คืออาเซียนสิบประเทศบวกด้วยชาติอีกหกประเทศ

แต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้ก็ไม่มีความคืบหน้า

ก็จะทำให้แน่นอนนะคะว่าตลาดจะใหญ่มาก